สดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้
เอาละอย่างวันนี้ ยี่สิบห้า ปีโพลิพัสใช่ครับฮะ
น้องมายูค่ะ มายู ไอ้ร้องไห้ไปเดินแบบแล้วร้องไห้เหรอ อันนี้เหมือนกุมาร

เพราะว่าเขาได้ยินเสียงคนเยอะใช่ไหม

อันนั้นคนมันคุ้นเคยไง
แต่ถ้าสมมุติเขาก็เป็นเด็กถือตัวเหมือนกัน

แต่ก็มีจังหวะหนึ่งแบบลูก อยู่ก็ไม่สนใจอยู่ก็ลอง
ไห้ต่อไป โอเคไป
เข้าข่าวนะฮะ พอเหอะ พอเหอะ

ถ้ามีคุณคนเดียวไง อ่านข่าว
มีขนหน้าแข้งเต็มท้อง ขนหน้าแข้ง

มีการาแมมีกิ๊กสุวัจจนีมีพิธีกรก็อยู่
ดรจะกลับสุราชเป็นประเพณีจะต้องไปกินข้าวกับดร

สวยมากยิ้มยิ้ม

เขากินกันเหรอ พูดอะไรไม่ได้เลยนะพวกแกนี่

เรื่องราวของประวัติศาสตร์หวยห้าศพ

คุณไม่รู้เรื่องเลย ยังไม่รู้เรื่องเลยเอาจริงๆรู้ว่าดังแต่หวยห้าศพ
เป็นเรื่องของรถที่ชนกันนี่ข้างหลังนี่เนี่ยนะฮะ
เป็นรถมาจากมาเลเซียนะครับหวยห้าศพสะเทือนวงการจากกรณีอุบัติเหตุ
รถเก๋งชนคนงานตัดย่าหมวดทางหลวงกำแพงเพชร
อำเภอรัฐภูมิสงขลาเสียชีวิตไปห้าคนบาดเจ็บหนึ่งคนนะครับ
บนถนนสายเอเชียบริเวณหน้าหน่วยกู้ภัยเอเชียหมู่สามตำบลคูหาใต้
อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา โดยหญิงสาวอายุ สามสิบ ปีนะครับ
เป็นชาวมาเลเซียเป็นคนขับรถคันนี้พร้อมกับเพื่อนสาวชาวมาเลเซีย
ที่นั่งมาในรถอีกสองคน ไปพบรถเก๋งโปรตอนนะฮะ
ติดสติ๊กเกอร์ทะเบียนประเทศไทยนะครับพอสำเภายอยักษ์ชอกระเชอ นะฮะหกเก้าเก้าห้ามาเลเซีย
เสียหลักตกอยู่ในคูน้ำริมถนนด้านหน้าพังเสียหายยับเยิน
ปรากฏว่าวันหวยออกของมาเลเซียทั้งคนมาเลทั้งคนไทย
แห่แทงหวยเลขทะเบียนรถคันดังกล่าวถล่มทลายเป็นประวัติการนะฮะ
คือเรื่องราวดังเนี่ยนะฮะสะเทือนวงการหวยมาเลเซีย
คือมีการเผยแพร่ครั้งนี้นะครับทำเอาเจ้ามือหวยมาเลเซียนั้น
ถึงกับสินใจยกเลิกเลขรถเก๋งที่สาวมาเลเซียคนนี้เนี่ย
ขับชนคนงานตายห้าเจ็บหนึ่งก่อนหวยออกหนึ่งชั่วโมง
แล้วก็คืนเงินให้ทั้งหมดเลย แล้วออกไหม
อย่างไรก็ตามคนมาเลเซียขับชนคนไทยห้าศพทางญาติของผู้ก่อเหตุ
ระบุนะครับว่าจะเยียวยารายละ ห้าหมื่น บาท
ส่วนในเรื่องที่ว่าหวยออกนั้นหรือไม่ออก

เข้าใจก็ฉันก็ถามเธอเหมือนที่เวลาเธอถามฉัน
มันจะได้เข้าใจความรู้สึกซึ่งกันและกัน

กูก็เพิ่งอ่านสคริปต์ก่อนเข้ารายการเนี่ยแหละ

คุณจะใช้คำว่า คุณจะใช้คำว่าอ่านสคริปต์ก่อนเข้าอะไร กำลังจะพูด

เออกำลังจะพูดเชยว่าอ่านตอนไหนวะ

ลืมลืม เออ

ห้า หกเก้าเก้า อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เหมือนกัน

การเข้าทรงมนุษย์ต่างดาว

ภัยพิบัติเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ย
เตรียมยานอวกาศพาหนีไว้แล้วนะฮะ

มนุษย์อวกาศเตรียมยานพาหนีไว้แล้ว

แพร่คลิปกลุ่มคนเนี่ยทำพิธีหลังทรงทำนายดวงชะตาโลก
โดยมีการอัญเชิญเทพที่อ้างว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวมาจากดาวพลูโต

ก่อนที่จะมีการระบุว่าในปี สองพัน
คนไทยเตรียมรับกับภัยพิบัติที่รุนแรง
ถึงขั้นล้างโลก
แต่เอาจริงนะตั้งแต่เกิดมาจนอายุเลขสี่แล้วเนี่ยนะ
ก็เห็นล้างโลกมาทุกปีเลยตั้งแต่ปี

จนทำให้มนุษย์แล้วก็สัตว์อีกหลายล้านชีวิตตายลง
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้ตรวจสอบสถานที่เนี่ย
ทำพิธีร่างทรงมนุษย์ต่างดาวที่ปรากฏอยู่ในคลิปอีกครั้งหนึ่ง
พบว่ามีกำลังเจ้ากำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสพหนองปริงจังหวัดนครสวรรค์
แล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเจ้าของพื้นที่เนี่ย
เดินทางไปถึงสำนักปฏิบัติธรรมเพื่อสอบถาม
แล้วก็พบเจ้าของพื้นที่แล้วก็รายงานถูก

เพื่อรายงานให้ผู้บังคับบัญชาการทราบนะฮะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ถ่ายรูปแล้วก็เดินทาง

นักข่าวไทยรัฐ ชื่อติ อ๋อ

เขาไปตรงนี้ที่เขาปฏิบัติธรรมกันที่นครสวรรค์

คุณประสิทธิ์ผู้ดูแลสำนักแทนนายเจริญกล่าวว่า
ตนและลูกศิษย์ในฐานะผู้ปฏิบัติธรรมในสถานที่แห่งนี้
ยืนยันว่าเหตุการณ์ค้นพบจานบินจากมนุษย์ต่างดาวนั้น

เกิดขึ้นจริงณบนสถานที่แห่งนี้

สามารถสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวได้อะไรคุณหนุ่ม

ผมว่าติมันเดินมนุษย์ต่างดาวมากกว่า
เขาบอกว่าค้นพบว่าสถานที่แห่งนี้
เป็นศูนย์กลางของอวกาศมนุษย์ต่างดาว

เป็นผู้ค้นพบคนแรก

แล้วยังไงอะไรไงว่าไปว่าไปว่าไป
เขาบอกว่ามันเป็นจุดศูนย์กลางของยานอวกาศมนุษย์ต่างแนว

หนุ่มกูอ่านอยู่อีบ้า

คุณแม่แต่ละคุณแม่ก็มีรายการคุณแม่ต้องไปเปิดประเด็น โอ้ถ้าถ้าถ้าถ้าหนูว่าหนูไปคุณแม่ ไปก่อนเลย ถ้ามูไนท์อยู่อะฉันจะไปเนาะแต่มูไนท์มันก็ไม่ได้อยู่แล้วไง ใช่ไหม อ้าว
ถ้ามูไนท์อยู่ฉันก็พร้อมจะไปอยู่แล้วใช่ไหมมันเป็นความเชื่อ อะให้ฉันอ่านแล้วใช่ไหม

แรกไม่สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้
ต้องมาปฏิบัติธรรมยังสถานที่แห่งนี้
โดยใช้หลักการทำสมาธิในการสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาว
คือการใช้โทรจิตนะฮะ
แล้วก็เขาบอกเลยฮะว่าเวลาที่เขาจะสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาว
หรือที่เขาเรียกกันจริงเขาเรียกคุณเจริญเขาเรียกว่าไงรู้ไหม

นายเอากันก็คงจะเหมือนการท่าอะไรอย่างนี้นะครับ
ซึ่งคุณเจริญเนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวได้
แต่วันนี้คุณเจริญไม่สามารถปรากฏตัวได้
ตนและคนงานก็เฝ้าสำนักตามปกติ
และกำลังต่อเติมอาคารปฏิบัติธรรมเพื่อให้ประชาชนเนี่ย
ที่เดินทางมานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมได้พักผ่อน
ทางด้านมีประชาชนนะฮะชื่อคุณกรชาวจังหวัดฉะเชิงเศร้าเนี่ย
กำลังเดินทางไปปฏิบัติธรรมที่ยอดเขากระลาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย
กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าเขาสามารถติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวได้
ผ่านธรรมะ ผ่านธรรมะของพระพุทธเจ้า

พี่เบิร์ดทงชัยเนี่ยแกส่งมาบอกพี่นกน้อยแกส่งมาบอกว่าพี่เบิร์ดทงชัยแกถาม
บอกว่ามนุษย์ต่างดาวนั่งอยู่ตรงกลางใช่หรือเปล่า
ใช่พี่เบิร์ตฝากถามเหรอ
นี่ไงนี่พี่เบิร์ตบอกพี่ม้าสวยมนุษย์ต่างดาวนั่งตรงกลางหรือเปล่าครับ

นี่อายุหกสิบห้าคนเนาะหกสิบหกปีจะจะหกสิบหกสิ้นปีนี้แล้วเนาะ

พี่ม้ามีแฟน

วันนี้เขาเลี้ยงพระกันอยู่ที่โพลิพัส

อายุหกสิบห้าจะหกสิบหกพี่เบิร์ตคิด

อย่างที่บอกอาจจะเล่าให้ฟังให้จบก่อนนะ

และในไม่กี่เดือนนี้จะเกิดภัยพิบัติกับประเทศไทยและคนไทย

จะสามารถพาคนกลุ่มหนึ่งรอดพ้นจากความตายได้

จะเอายานอวกาศที่สามารถขึ้นยานอวกาศ

ฮะ เขาจะให้ เธอไปหรือเปล่าออนภา มีจะ ไป อ้าว

เขาบอกว่าเราสามารถขึ้นยานอวกาศไปกับมนุษย์ต่างดาวได้

มองเห็นได้บริเวณเขากระลาแห่งนี้แหละนะ

ยังสถานที่แห่งนี้แห่งเดียวเท่านั้น

แหล่งพลังงานที่สัมผัสได้ด้วยตัวเองและส่วนตัวนะฮะและบุคคลที่สัมผัสได้ก็บางคนก็ไม่ได้เหมือนกัน
บางคนก็สัมผัสได้มาแล้วแต่คนอู้ยาวชิบหายเลยข่าว ก็คุณก็สั้นมันสั้นๆก็ พอไม่ต้อง พูดเล่าทั้งหมดนี่ มันข้อมูลดิบ เออ เออก็ไม่ต้องหมดหรอกก็ไม่ได้ อ่านมา ก่อนก็อย่างเงี้ย ไม่รู้จัก สรุป เหรอ อะ โอ กา มาพิธีกรดีเด่นเอา

ส่วนมากจะเป็นคนที่มีความรู้สูงทั้งสิ้นในแพทย์ ก็ฉันบอกแล้วไง
เพื่อนฉันน่ะเรียนจบจากหมอจากเมืองนอกเมืองนาไปเขากะลากันแบบว่าแล้วก็มานั่งเล่าให้ฟังเป็นเพื่อนหมอผ่าตัดหัวใจเป็นเพื่อนหมอแบบมีเพื่อนเป็นหมอเยอะอะแล้วเพื่อนหมอก็บอกไปไหนก็ว่าไปเขากะลาไปเขากะลา
เขาบอกว่าส่วนตัวเคยเดินทางขึ้นไปบนยอดเขานะเพื่อไปรับมอบห้องน้ำเห็นว่าคนที่เชื่อจ้องมองก้อนเมฆกันอยู่กันเต็ม
ว่าที่ที่เขาจะจัดงานในวันที่สิบเจ็ดอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนที่พูดจาภาษาแบบนี้นะ มันคนละฝั่งกัน เขาดาวพลูโตใช่
อีก ฝั่งหนึ่งที่เขาจัดคือดาวพลูโต เขาบอกอันนั้นเป็นกายละเอียดสามารถที่จะแบบว่าสื่อสารได้อะไรอย่างนี้แต่อันเนี้ย เป็นอีกอันนึงเป็นอีกคนนึงไม่เกี่ยวกัน แต่ว่าไปที่สถานที่เดียวกัน มา อืม ฮะ
ลูกแก้วในการเปิดประตูมิติเอาง่าย
เหมือนภาพยนตร์รอบเขาเลย ตรงนี้ตรงนี้

อยากจะให้ติลองกระโดดตรงหน้าผานี้ลงไปดูสักนิดว่า
อีกทั้งบริเวณรอบพื้นที่เขาลูกปัญหาดังกล่าวเนี่ย
มีรถอีส้มรถไถกำลังปรับถนนปรับพื้นที่ เส้นทาง ขึ้นเขา อยู่นี่นี่นี่ติ ติตินี่ติ

นะแล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ถามว่าข้อมูลของพื้นที่แล้วก็สำนักปฏิบัติธรรมดังกล่าวเนี่ย
นายกอบตเอ่ยนะก็สอบถามข้อมูลพื้นที่สำหรับปฏิบัติธรรมก็ได้รับการเปิดเผยว่า
ส่วนใหญ่คนในพื้นที่เอาจริงนะคนในพื้นที่นครสวรรค์ที่เขากระลาเนี่ย
เขาไม่มีใครเชื่อเท่าไหร่หรอก เพราะว่าแถวนั้นไม่มีใครเห็นมนุษย์ต่างดาวก็นี่ไงเห็นไหม
ไม่เห็นจานบินอะไรเลยส่วนใหญ่คนที่เชื่อ ส่วนใหญ่มาจากกรุงเทพ
ก็ใช่ไงก็ไปที่นี่กันเนี่ย แล้วก็สังเกตแล้วมีคนมีชื่อเสียงเยอะมาที่นี่
เขาว่าอย่างงั้นส่วนตัวเองเนี่ยนายกอบตเขากระลาเนี่ยเขาบอกส่วนตัวเองเนี่ย
เดินทางขึ้นไปบนยอดเขาเนี่ยเพื่อรับมอบห้องน้ำเนี่ยจึงเห็นว่าคนที่
อย่างที่แองจี้พูดเวลาเห็นก้อนเมฆปุ๊บก็เอาแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว ก็แบบ มาแล้วมาแล้วเขาก็จะมองกันที่ก้อนเมฆเขาบอกว่าพวกเขาสามารถสื่อสารกันได้ พลังจิตต่อแม่พลังไม่พอ
เชื่อว่ามีเทพมาโปรดแต่เอาจริงตัวเองเป็นนายกอบตเนี่ยมองไม่เห็น
พยายามพยายามนั่งดูนั่งฟังก็มองไม่เห็นเหมือนเขานะซึ่งถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนี่
ไม่สามารถไปว่ากันได้สภาพพื้นที่ของภูเขาสองภูเนี่ยมีภูเขาสองลูกประกบกัน
แล้วก็มีสำนักปฏิบัติธรรมเนี่ยอยู่กลางภูเขาเนาะก็ว่ากันไป นะ
ก็เขาเคยบอกพี่ทองเจือเคยบอกแล้วไงพี่ทองเจือเคยบอกว่าเนี่ยพี่ทองเจือตอบอย่างนี้เลย
พี่เขาบอกเขาอยากเจอนะคนนี้คนนี้เขาอยากจะคุย เขาอยากจะคุยกับเขาใช่ไหม อย่างพี่หนุ่มบอกว่าเป็นคนละที่กันเนี่ย
แต่ทำไมแล้วเจ้าของนั้นเป็นใครคะ สถาน ที่ที่เขาไปกันเนี่ย ตรงไหนคนละที่ หมายถึงอะไร
ไม่ใช่สถานที่เดียวกันแต่ว่าคนกลุ่มนำคนละกลุ่มคนละกลุ่ม แต่สามารถไปใช้พื้นที่ที่เดียวกันได้
ใช่คือมันก็เป็นเหมือนวัดเหมือนอะไรอย่างนี้เน
คือเขาจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาเชื่อว่าเขาสื่อสารกับดาวพลูโตได้อันนั้นคือเป็นกลุ่มของทางอาจารย์สมจิต
แต่ว่าอีกกลุ่มนึงเนี่ยคือกลุ่มนี้แหละที่ไปเนี่ยคือของนายแพทย์ท่านเนี้ย แล้วก็ไปเหมือนแบบไปแล้วก็อยู่ดีๆเขากำลังแบบเหมือนแบบกำลังบรรยายทำบรรยายอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็พูดถึงมนุษย์ต่างดาวปรากฏว่าก็คือมันมีคนที่ไปฟังบรรยายเนี่ยเหมือนมนุษย์ต่างดาวมาเข้าเขามาสื่อสารผ่านเขา
แล้วก็พูดภาษา ทางฝั่งหมอคนนี้เขาก็เลยแปลให้อะไรอย่างนี้ เออเขาบอกว่า เขาฟังภาษามนุษย์ต่างดาวไม่ใช่พวก
แปลได้สามอย่างก็คือว่าให้รักกันสองก็คือเป็นเรื่องของการให้อภัยเอ่อและสามก็เป็นเรื่องของอะไรสักอย่างหนึ่งอะสามอันนั้นอะ
สั้นแต่ทำไมพูดยาว ไม่ไม่เขาพูดยาวกว่านั้นแต่นี่คือเป็นหัว
เป็นของข้อที่เขาพูดแต่เขาพูด ยาวกว่านั้นแต่เราก็แปลไม่ออกกันไง แล้วก็เป็นเหมือนแบบว่าภัยพิบัติกำลังจะ
ให้สวดมนต์เออสามอันคือให้รักกันให้อภัยสองแล้วก็สามให้สวดมนต์

ไม่ได้ตีกันเพียงแต่ว่ากลุ่มภูโต เขาบอกว่า เขาเขา ก็ไม่รู้ว่า มาจากไหนมาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ความคิดไม่เหมือนกัน
ก็ดาวมันมีหลายดวง แต่เขาเชื่อแต่เขามาบอกว่าปี สองพันยี่สิบ อาจจะเกิดเหตุเพศภัยทำให้แบบคนตายกันเยอะแยะมากมายเนี้ย
คือไม่มีใครเชื่อฝั่งดาวกลุ่มภูโตเขาก็ไม่เชื่ออะไรอย่างนี้
ว่าจะมีคนตายเยอะเหรอ เออ อะเชิญครับ
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องแบบว่าคอยระแวดระวังนะสำหรับคนที่เลี้ยงสุนัขกันนะ
เลี้ยงหมากันนี่แหละเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเลยทีเดียว
เป็นหมอที่รักษาสัตว์เนี่ยเขาได้โพสต์ข้อความอุทาหรณ์นะของของคนเลี้ยงสุนัขกันไว้เลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งได้เตือนเจ้าของสุนัขถึงของเล่นที่คุณซื้อให้หมาเล่นนะนะ
ไอ้พวกเป็นแบบพวกยางอะไรต่างนานาเนี่ยเออนั่นแหละ
โดยสัตวแพทย์เนี่ยนะคะเขาบอกงี้ว่าได้ผ่าตัดนะช่วยสุนัขตัวหนึ่งเอาไว้เนี่ยชื่อพี่เดเวล
นี่แหละไอ้ตัวนี้แหละพี่เดเวลเนี่ยนะก็เป็นสุนัขพันธุ์อเมริกันบูลลี่ซึ่งเจ้าของเนี่ยโทรศัพท์มาแจ้ง
ฟาดเข้าไปสามสิบสองตัว จริง เออไอ้เป็ดแงบๆงั้นแหละที่มันมีร้องได้แล้วก็ไอ้ยางสีเขียว ว้าย ไอ้เป็ดเล็กๆก็เหรอ
นี่คิดว่าน่าจะเป็นลูกบอลนะอีกสองคุณคิดดูสิคะแล้วก็เป็นเศษหนังไอ้พวก
ของขบเคี้ยวไอ้พวกเหนียวเหนียวอะไรเงี้ยนี่ดูสิทั้งหมดอยู่ในท้องหมาคืออะไรอะน่ากลัวเนาะ
ออกมาได้หมด ก็ผ่าไง ใช่มันอื้อๆไม่ออก มันไม่ย่อย มันเหนียวมากเลยใช่ไหม มันเหนียวใช่ไหม มันมีอะไรที่เหนียวกว่าหนังพี่อีกไหมพี่ ไม่มีแล้วพี่เนี่ยสุดๆแล้วเนาะ
เลย ตบปากนี่เลวก็หลังจากผ่าตัด

ชุดใหญ่สิวันนี้ก็สามีก็เดินทางกลับไปที่ไหนนะ

เขาอาจจะชวนกันสวดมนต์ดูจิตกันหรือเปล่า
ไม่เคยผ่านมือชายใด อืม เลวมากมันเลวมากเลยค่ะ เลวมันเลว ทำแบบพี่ม้าถ้าพี่ม้า
สาวแรกแย้มแบบว่าผู้ชายโดนตัวแล้วตัวสั่นอะ นี่วันนี้หมอช้างนะ
เขาบอกบอกว่าฉันน่ะเป็นสาวมากเลยรู้ป่ะ หลอกเหรอ เขาหลอก เออเขาหลอก
เขาไม่หลอกหรอกไม่เหมือนหล่อน โอ๊ยไปเอาอะไรแน่กับหมอช้าง อะ
แล้วเมื่อวานพูดยังไงว่าฉันเชื่อมากหรือฉันเชื่อมาก ตบ
ปากเลยฉันไปเจอหมอช้างก่อนเธอฉันบอกนี่เมื่อวานนะ
โอ้ยมดดำมันบอกเชื่อหมอเชื่อหมอช้างที่สุดเลย
อ้าวแล้วพูดงี้หมอรักจะคุยกับกูไหมล่ะ พูดจริงเหรอ
เออก็เอาก็เขาบอกว่าเดือนนี้เดือนนี้เอาดูนะ
ศึกสิบสองราศีราศีที่จะดวงดีที่สุด
ราศีที่จะได้บ้านได้รถคือราศีสิงศ์ ก็ฉัน ก็คุณ
รายการตัวแม่มาแล้วมีหมอลักษณ์ราศีที่จะต้องเจอ
หมอช้างตัวแม่มาแล้วมีหมอช้างราศีที่จะต้องเจอแต่ปัญหา
บริวารจะหักหลังจะมีแต่ปัญหาต้องระวัดระวังคือราศีสิงศ์ สวน
ก็สวนไง เวลากันไงคุณแม่ ไม่หรอกเขาก็แล้วแต่ลัคนาแล้ว
อะไรยังไงก็เวลา คุณแม่จะได้บ้านได้รถจริง
ถูกไหมได้มรดกได้อะไรจริงแต่คุณแม่อาจต้องเสียให้ผู้ชายวันในวันเดียวกันเลยไง
อย่างวันนี้คุณแม่อาจจะเสียเลยไง ไม่แค่สาม กูจะไม่เล่าอะไรให้มึงฟังแล้วอีบ้า
แค่สามพันจะต้องไปเสียอะไรล่ะไม่มีรถมีบ้านหลักสามขี้เหนียวจะตาย
บ้าอายเขา แล้วตอนนั้นคุณแม่คุณแม่ยอมให้หมดแหละผู้ชายขออะไรคุณแม่ให้หมดใจดี
สารแหน่ แล้วก็เอาคืนสิ พอเสร็จแล้ว พักก่อนพักก่อนช่วงหน้าต้นส้มปอยสีทองเป็นไงครับส้มปอย
ส้มปล่อย ส้มปล่อยใช่ไหมแองจี้เขาเรียกว่าชมภาษาภาคเหนือเขาเรียกว่า ส้มปล่อย ส้มปล่อย ส้ม
ปล่อยส้มปล่อย ส้มปล่อยแล้วจริงมันคือส้มปล่อย ออกภาษาเหนือก็จะส้มปล่อย
คือส้มมันไม่ตายแล้วมันโดนตัดแล้วมันขึ้นมาอีก
เดี๋ยวกลับมาครับ กิจแห่งชาติเราไปที่แม่ทะบ้านเธอป่ะจังหวัดลำปาง
ใกล้กันก็มีส้ม ต้นส้มปล่อยเนี่ยนะฮะที่ออกมาไม่เหมือนทั่วไป
ซึ่งปกติจะมีสีเขียวใช่ไหมต้นส้มปล่อยเนี่ย
แต่ชาวบ้านเรียกเป็นต้นส้มปล่อยสีทอง
โดยที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่มีคนเจอแล้วก็มีการบอกกล่าวกัน
ก็มีคนมากราบไหว้สักการะบูชาเปิดขอโชคขอราบกันตามความเชื่อ
จนทำให้หลายคนถูกหวยใต้ดิน

คนถูกหวยใต้ดินกันหลายลายมาก
อย่าเล่นนะฮะหวยใต้ดินกรุณาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ นี่อย่างนี้ถูกต้องไหม นะฮะ เดี๋ยวเขาไม่ให้ ทำรายการ นะจน จนทำให้มี ฮะ ถูก เป็นคนดีนะ เป็นคน ดีนะอืมดีสิ ไม่ดี ไม่ได้ไม่ ดีไม่ได้ดิกสทชเรียกไง
คนเนี่ยมารักงาสวยเนอะสี
สวยจังเลยอะซึ่งเรื่องของเรื่องเนี่ยเจ้ามือหวยใต้ดินเนี่ยแหละคนถูกหวยใต้ดินกันหลายต่อหลาย
จนทำให้มีคนมาลักตัดต้นส้มปล่อยสีทอง
คือเอาง่ายให้หวยแม่นเกิน ต้นนี้ให้หวยแม่นเกิน
ในที่สุดเจ้ามือบอกเอาไงวะตัดทิ้งเลยดีกว่า

น่าจะเป็นเจ้ามือหวยนั่นแหละที่มาลักตัดในช่วงเวลากลางคืนตอนไม่มีใครเห็น
เพราะโกรธที่ทำไมให้เลขชาวบ้านแม่นเหลือเกินให้เลขชาวบ้านเด็ดเหลือเกิน
ขณะที่ต้นส้มปล่อยดังกล่าวเนี่ยได้ออกช่อขึ้นมาใหม่ฮะ
แล้วก็ยังเป็นสีเดิมทำให้ชาวบ้านต่างเชื่อว่านี่แหละ แหม่กลับ
มาเกิดกลับมาเกิดรียูเนียนหน่อย ไม่ตาย ต้นส้มปล่อยไม่ตาย ไม่ตาย
แล้วก็นำดอกไม้ถูกเทียนพวงมาลัยมากราบไหว้เพื่อขอพร
บางคนกลัวต้นส้มปล่อยร้อนเธอเอาร่มมากางไว้ให้หน่อย
มาให้ต้นส้มปล่อยสีทองรวมถึงน้ำเขียวน้ำแดงเนี่ยเต็มไปหมดเพราะเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน
ชาวบ้านยังบอกอีกว่ามีคนมาขอพรนะฮะแล้วก็บนบานไว้ว่าถ้าสำเร็จในเรื่องดังกล่าว
ถึงขั้นจะนำสารไม้อะนะมาตั้งไว้เพื่อเป็นการแก้บนรวมถึงยังมีคนเอาเสื้อผ้าเด็กมาถวาย
แล้วก็แขวนไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเขาเชื่อว่านี่นี่คนที่อยู่ในส้มปล่อยเนี่ย กุมารทองเธอ
มีกุมารทองอยู่ข้างในเขาว่าอย่างนั้น นะ โอเคคุณม้ามีอะไรบ้างวันนี้ มีเรื่องฮือฮามากๆเลยทีเดียวนะ ทำไมฮะ
เรื่องข้าวข้าวตอกพระร่วงรู้จักไหมรู้จักพระร่วงไหม พระร่วงเนี่ย ตอนสมัยสุโขทัยโอ้ยนานมาแล้วเนาะ รู้จัก แล้ว
ท่านเนี่ยเป็นแบบว่าศักดิ์สิทธิ์นะเวลาพูดอะไรเนี่ยนะมันศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะบอกของบอกก็
ดำดินมาบอกว่า ขอให้มึงเป็นหินขอเป็นหินเลยเออพระร่วงพูดอย่างเงี้ย ปาก คือเขาเรียกว่าปากพระร่วง
พระร่วงใช่นะแล้วก็คืออย่างนี้เมื่อตอนสมัยนั้นเนี่ยเขาก็จะมีเนี่ยอันหนึ่งเนี่ยตอนที่แบบเวลา
คือพระล่วงเนี่ยนะท่านก็บวชใช่ไหมอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งเนี่ยตรงเขาพระบาทใหญ่เสร็จแล้วเนี่ยพอเวลาท่านฉันเสร็จเนี่ย
ก็ข้าวก้นบาทเหลือใช่ป่ะเขาก็เอาแบบโปรย ไปที่แบบว่าลานวัดอย่าง
โปรยไปในขณะที่เอาข้าวก้นบาทโปรยไปเนี่ยท่านก็พูดไปบอกว่า
ก็ปากพระร่วงไงขอให้ข้าวก้นบาทเนี่ยเป็นเหมือนข้าวตอกเนี่ยนะให้กลายเป็น
หินกลายเป็นหินหมดเลยอืมอย่างที่เราเห็นนี่แหละ ก็เลย ก็เลยกลายเป็นอันนี้
กลายเป็น ใช่นี่คือ ก็เพื่อต้องการที่จะ ก็คือข้าวก้นบาทของท่าน อ้าวแล้วท่านจะไปบอกทำไมให้กลายเป็นหิน
ให้ชาวบ้านเนี่ยเก็บเอาไว้ไปบูชาจะได้เกิดความเจริญรุ่งเรืองเพราะว่าถ้า
เป็นข้าวอะเป็นข้าวเนี่ยที่แบบหุงแล้วเนี่ยมันก็อยู่ไม่ได้นานใช่ไหมล่ะ
สลายไป ใช่อันนี้ก็ให้ทำเป็นหินเขาบอกว่าเก็บไว้ดีนะคะขายดีนะแล้วก็
อยู่ดีมีสุขเข้าใจคำนี้เปล่าเออข้าวตอกพระร่วงเนี่ยหายากมากนะจะบอกให้
เพราะเอิญเนี่ยมีบ้านอยู่บ้านหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปแบบว่าตัดต้นไม้ใบย่า
อย่างเงี้ยตัดตัดไปผมก็ไปเจออยู่ไงขุดดินขุดเดินไปก็ไปเจอ อยู่ ไปเจออยู่ในดินเหรอ
ในดินคงจะฝังไว้นานแล้วมั้งคงประมาณ ก็เลยดีใจมากแต่จริงๆเนี่ยเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเขาก็เห็นกันเยอะ ใช่อย่างเงี้ย ก็เลยเอามา นี่นี่นี่นี่ อ้าวมดดำเข้าไปขวาง เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้หมากันชัย แล้วทำไมมันตกอยู่เยอะงั้นน่ะ ก็มันคงผุดมาไงเพราะดินเวลามันอาจจะผลัดจะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจป่ะ พี่ม้าเชื่อไหมว่านี่คือตอบพระร่วง

เรายังเชื่อ ยู เอฟ โอ ได้ก็เชื่อคือ คือถ้าเมื่อก่อนเนี่ยนะพี่ม้าไม่มีผัวคนนี้เนี่ยพี่ม้า
ก็จะไม่เชื่อ เพราะ ผัวพี่ม้านี่เชื่อเรื่องพวกนี้ มันเกี่ยวกันตรงไหนวะ แล้วผัวเขาเชื่อ อ๋อเหรอ เธอไปเจอเขามาเหรอ รู้ได้ไง สังเกตนางได้ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นเมื่อก่อนนางผัว

ไม่เอาน่ากลัว ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวมีนะเดี๋ยวมีนะ

ก็เนี่ยชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย

สำหรับคนที่ไปเก็บได้เขาก็ไปเก็บ เก็บมา แพงไหม
ก็ไม่รู้สิลองไปถามเขาดูไหม อืม อุ้ย
นะเอาไปขาย สุราษฎร์ใกล้ๆน่าจะมีเนาะแต่ส่วนมากที่สุราษฎร์ก็จะเป็นน้ำโมเป็นเม็ดน้ำโม นครก็ใกล้กันนครกับสุราษฎร์ใกล้กันมี สุราษฎร์มีไหมสุราษฎร์ นั่นนั่นไม่ใช่เหรอนคร
แลนด์ใต้ ก็ไปซื้อหาได้ แต่นางอยู่สุรา
ไง นั่นแหละเอาไว้บูชา เดี๋ยวไปเจอสมุยสิ้นเดือนนี้ แล้วกลับมาที่ไหนนะคะ เห็นไหมล่ะ สมุยเห็นไหมล่ะ

รักเอ้ยเนอะ พี่ม้าพี่ม้าไม่มีผัวมากี่ปีแล้ว นางรักมาก อย่าบ้าเหรอ
จะใช้กับเป็นปี ไม่เมื่อก่อนนางไม่มีผัวนางก็อยู่คนเดียว โอ้ยแล้วอีที่มารับ
มาส่งทุกวันนะ ไม่เมื่อก่อนก็

เลยว่า ความแซ่บ ตังค์ได้คืนตังค์ อันนี้รู้เรื่องหมด
ตังค์ได้คืน เฮ้ยอ่านข่าวไว้ ช่วยประกาศหน่อยดิ ช่วยประกาศว่าไง
เอาตังค์มาคืนได้แล้ว คนเก่าไง ถ้าทางจะดูอยู่ทุกวัน
สาวเจ้าของรถเก๋งอึ้งนะฮะตัวเงินตัวทองวิ่งเข้ารถ
ป้ายทะเบียนนะบังเอิญไปตรงกับเลขดัง
ด้วยคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่สาธารณภัยเทศบาลเมืองแสนสุขนะครับเขาได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือให้มาช่วยจับสัตว์เลื้อยคลาน นี่ตัวนี้เข้าไปหลบอยู่ใต้รถเก๋งนะฮะที่ลานจอดรถคอนโดแห่งหนึ่งถนนบางแสนสายสามตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี นี่นะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบไปดูกัน ไปถึงเนี่ยไปพบรถเก๋งยี่ห้อฮอนด้าสีบลอนด์นะฮะก็ เข้าไป ค้นหากันใต้รถซึ่งหาอยู่นานนะไม่พบบ้าน เรามีอยู่ ตัวแล้วเนี่ย
สุดท้ายไปเปิดฝากระโปรงรถครับก็ไปเจอตัวเฮียนี่แหละฮะ ซุกซ่อนอยู่
มีขนาดค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเลยได้ช่วยกันพยายามเอาไม้เนี่ยแหย่ไล่
แต่ไม่เป็นผลครับจนผ่านไปสองชั่วโมงก็สามารถนำตัวออกมาได้
มีความตัวลำตัวนะฮะยาวประมาณสามเมตร
เท่าบ้านฉันเลยอะ อ่าซึ่งจะนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
ไปสอบถามนางสาวอักษราพักอายุยี่สิบสี่ปีเป็นเจ้าของรถนะฮะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากจอดรถก็ขึ้นไปพักผ่อน
แล้วก็มีพนักงานรักษาความปลอดภัยรปภเนี่ยแหละฮะ
โทรขึ้นไปแจ้งว่ามีตัวเฮียเนี่ยนะฮะวิ่งเข้าไปใต้รถของตนเอง
ตนเองจึงรีบลงมาดูแล้วก็ประสานให้ทำการแจ้งคนมาไล่ออก
ในความคิดของตนเองน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
เพราะว่ามันใกล้วันหวยออกแล้วอีกทั้งทะเบียนรถเนี่ยก็มีเลขดังด้วย
คือเลขสองสองอาจจะเป็นการนำโชคลาภมาให้
แต่ถ้าเลขนี้ออกขึ้นมาก็ ตนจะต้องดีใจมากๆ
ตอนนี้ไปหาซื้อแต่ไม่มี หมด หมด สองสองอะเหรอ
เป็นเลขดังที่สุดคุณแม่ ตอนนี้เหรอ ใช่
หมดตั้งแต่วันแรกแล้ว เขาส่งมาบอกเลย
แต่ไอ้เลขดังเลขดังก็ไม่เห็นจะเคยออกเลย ครั้งนี้ทุกคนเล็งเลขนี้บ้าง ทำไม
ไม่เข้าใจทำไมเลขสองสองถึงดังใครรู้ช่วยบอกมาหน่อย
ขนาดพี่มนต์สิทธิ์บอกเลยว่าถ้าเกิด เนี่ยเขาบอกเลยนะ
เขาบอกเลยว่าที่ดังนะลอตเตอรี่หายากนะตอนนี้
ลอตเตอรี่หายากเลยนะครับ
ตอนนี้คือสอง สอง สอง แปด แปด สองเก้าแปดแปดเก้าแล้วก็หนึ่งหนึ่งพูดอย่างนี้คนเขาก็ไม่ รับแล้วอะ
อย่าใช้คำไม่รับไม่ได้เราไม่ได้แทงหวยใต้ดิน เหรอลืม
ไม่ได้นะฮะคือเราเนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่แล้วมันหาซื้อไม่ได้
เลขพวกเนี้ย ทำไมมันถึงดังไอ้พวกเลขดังมันออกจริง
แองจี้มันไม่ออกหรอก ไม่แต่ครั้งนี้ขนาดพี่มนต์สิทธิ์บอกเลยนะว่า
ถ้าเกิดสองสองไม่ออกฉันจะเลิกเล่นหวย อืม เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
สิทธิ์พูดเลย สองสอง แล้วจะคอยดูจะเถิน มันไม่ออกหรอก
มันจะออกอะไรเบิ้ลทุกงวดวะ จะไม่ไม่ เป็นไปไม่ได้หรอก สองสองเลยเหรอคะ
เลขนายกหรือเปล่าเลขรถนายก ไม่ถึงขั้นที่จะบอกว่าโอ้โห
ถ้าเผื่อว่าจะไม่ออกนี่ฉันจะเลิกเล่นหวยผมว่า
สองสองเหรอตอนนี้เป็นเลขดังเหรอ ผมว่าไม่ออกหรอก
ผมนั่งดูตรงนี้ ที่เขาเขียน ให้คุณ เออ อ๋อเหรอแล้วเธอตะโกนขึ้นมาเพื่ออะไรอะ
รู้ก็ฉันรู้ก็ฉันดูอยู่นี่มันก็ตัดเขียนต่อหัวเสือ
ทำรังอยู่บนบ้าน เออเออเขาจะกำลังจะพูดถึง เห็นคุณเออเออเออ

อยู่อาศัยบนบ้านไม้ยกสูง
ซึ่งเจ้าของเนี่ยเชื่อว่าเป็นต่อนำโชค

แล้วก็ชาวบ้านที่พากันแวะมาดูเนี่ยนะ

เอาแล้วป้าของหัวขาวนะไม่ได้โดนต่อยเหรอ
บ้าเขาอายุเยอะหรือเปล่าเขาไม่ได้ย้อมผมหรือเปล่า

เขาบอกว่าซึ่งนับว่าแปลก

ผมก็ตกใจไงตกใจตกใจ
ขอตกใจตอนสิบเอ็ดโมง

มองเห็นตกใจสู้ตายขนาดนี้มันเป็นอะไร

เหรอ บ้านคุณต่อเหรอ ฮะ ใช่เหรอบ้านบ้านคุณต่อเหรอ เออ
ไปรังอะไรรังต่อหรือรังพึ่งอีกรู้ที่หน้าบ้านเราอะ

พึ่งเหรอไปทำน้ำหวานมากินบ้างดิ
ม้าก็ไปเก็บคนเดียวเถอะมันต่อยขึ้นมาแล้วทำยังไงล่ะ

จี้ก็บอกบ้านคุณเป็นตอดไม่ใช่ต่อ

ฝูงต่อเนี่ยนะเข้ามาทำรังอยู่อาศัยอยู่บนบ้านไม้ยกสูง
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมา
ซึ่งตรงกับทางครอบครัวเนี่ยจัดงานขึ้นบ้านใหม่พอดี

โดยวันที่จัดงานเนี่ยก็ได้เชิญแขกมามากมายเลยนะครับ
รวมไปถึงพระสงฆ์ที่มาประกอบพิธีทางศาสนาในวันนั้น
ฝูงต่อที่มาทำรังอยู่บนบ้าน

แต่ชาวบ้านเนี่ยที่มาร่วมทำบุญขึ้นบ้านใหม่กลับรวย

เนื่องจากเอาบ้านเลขที่ไปเสี่ยงโชครับทรัพย์กันหน่อย
บ้านเลขที่ของเขาเนี่ยร้อยยี่สิบทับหนึ่ง

เนี่ยมันเป็นความเชื่อนะต่อหัวเสือเนี่ยมาทำรังขออยู่ด้วยนั้นน่ะ

ตนจึงปล่อยให้แต่มันอันตรายบอกว่า
ให้ต่อหัวเสือสร้างรังขนาดใหญ่
ต่อไม่ใช่ผึ้งดูรังสิรังมันเป็นต่อไม่ใช่รังเป็นผึ้ง เข้าใจป่ะ
อันไหนต่อกับพึ่งอันไหนดีกว่ากันถ้ามาสร้างบ้านอะ

ไม่ต่อนี่จะดีต่อเขาบอกถ้าเกิดต่อพึ่งก็ดีแต่ต้องเป็นแบบ
เหมือนกับเป็นพึ่งหลวงพึ่งอะไรใหญ่อย่างนี้

ถ้าเผื่อว่าต่อมามาสร้างในบ้านเขาบอกว่าจะดี

ทำไม อยู่ดีไปบ้านต่อขึ้น
ต่อมาอยู่ด้วยเธอฉันงงกับนางเหมือนกันบอกจะอัญเชิญได้ไหม
ต่อเธอถาม ต่อฮอร์โมนนะไม่ใช่ต้องต่อธนภพนะ อะไรอะไรมาเรื่องดีๆอย่างนี้ดีกว่า เอ ไอ เอส เอ ไอ
เรื่องของโชคลาภนะคะหลายคนก็เชื่อว่ามันมาพร้อมกับโชค
วาสนาที่ติดตัวมาตั้งแต่ชาติปางก่อนนะ รวมถึงการสั่งสมใน
ชาตินี้ด้วยนะในแต่ละงวดของการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
เนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็ลุ้นกันจนตัวโก่งกันเลยทีเดียวนะคะบางคน
ก็ผิดหวังนะพลาดรางวัลก็หันไปโทษโชคชะตาโอ้แต่ว่าก็ตั้งหน้าตั้งตาเนี่ย
ไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยต่างๆนะเอาละค่ะต่อไปนี้นะ
เราอยากจะบอกคุณผู้ชมเหลือเกินว่า อย่าเพิ่งหมดหวังค่ะเรื่องของโชคลาภ
การได้มานั้นเนี่ยมันมีหลายวิธีมากๆเลยใช่ไหมหนุ่ม และวิธีที่เราจะแนะนำนั้นก็ง่ายแสนง่าย
เขามีทองแสนให้ลุ้นกันยาวๆทุกงวดทั้งต้นเดือนและกลางเดือนยันปลายปี
กดไปได้เลยนะครับที่ดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันห้าสี่เหลี่ยมโทรออกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
กดได้ทุกวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าของเดือนนะฮะถึงวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายน
เอาง่ายเลยยิ่งกดมากยิ่งมีสิทธิ์มากฮะสำหรับแคมเปญนี้
เอาง่ายเวลาไหนเหรอหลังถ่ายทอดสดผลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ไม่แน่นะครับคุณจะเป็นผู้โชคดีคนนั้นก็ได้รีบไปกดกันเลย
ย้ำอีกครั้งกดดอกจันทร์ห้าห้าศูนย์ดอกจันทร์ห้าสี่เหลี่ยมโทรออกฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ฮะรุ้นรางวัลทองแสนก็ได้ทุกงวดกดได้ทุกวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าของเดือน
ถึงยี่สิบห้าพฤศจิกายนนี้นะฮะ นะครับหนึ่งถึงยี่สิบห้าของทุกเดือนนะครับ
รีบกดด่วนเลยนะครับเอาพักสักครู่หนึ่งช่วงหน้านะครับ
ดราม่า น้องอะไรเนี่ย อ๋อ น้องนิก น้องนิก
น้องนิกกับพี่พศอานนท์ที่เขาบอกคุณไปยุ ให้นิก ออกจากพจน์อานนท์ใช่ไหม
หนุ่มคุณคิดว่ากูว่างตอบคำถามนักข่าวไหมนะเธอเธอนี่ปั่นปั่นฉันยังไม่รู้จักกับอีนิกเลย
ก็มีหลายสายก็บอกว่าคุณไปปั่นให้เขาออกจากพจน์อานนท์
โอ้หนุ่มแค่ในชีวิตที่จะให้ฉันเหลือไม่เหลือเพื่อนเลยเหรอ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
คุณพศอานนท์คุณฟังไปด้วยฉันอ่านเธอไม่ต้องสัมภาษณ์เธอฟังฉันอ่านข่าว
ขอสัญญาคืนให้ผมเถอะครับ
ผมทนกับพฤติกรรมของคุณไม่ไหวแล้วจริง
นะพร้อมกันนี้เจ้าตัวยังได้แท็กข้อความ
คุณพจน์อานนท์วางหูนะ ซึ่งเป็นต้นสังกัดของเจ้าตัวด้วย ก็มันแทรกเสียง
ซึ่งในโพสต์ดังกล่าวเนี่ยก็มีเมียของไอ้แจ๊ดเมียของแจ๊ด
แจงนะแจงภรรยาของแจ๊ดชวนชื่นเนี่ยได้ไปโพสต์แสดงความคิดเห็นว่าขนลุกสู้
ว่าอย่างนั้นนะ เบื่อจัง เจอเรื่องแบบนี้รู้สึกผิดหวัง ทำไมล่ะ หนาว
จนหลายคนเนี่ยมีพระเอกคนเดียวคนถามว่ามีพระเอกคนเดียวเหรอ
นอนนอนนอนไม่เครียดเนาะเราก็ว่าเราดีกับเด็กเออ
คือเอาง่าย อันนี้ใครพูดเนี่ยพี่พศพูดใช่ไหม เด็กในสังกัดทุกคนไม่เคยมีใครมาด่า
ไม่ว่าจะเป็นผีมอสผีเต๋าฟิล์มรัฐภูมิออยธนาแอนดริว
ก็ไม่เคยให้ร้ายเราเวรกรรมเราจริง
ถูกเด็กที่เราช่วยเหลือและหวังดีมาตลอดว่าแรงเสียใจมาก
หลังจากนั้นไม่จบมันเป็นสงครามกันไงฮะ
คุณนิกก็ได้แคปโพสต์ดังกล่าวเนี่ยมาโพสต์พร้อมแคปชั่นว่า
นี่ก็อีกหนึ่งพฤติกรรมสร้างเรื่องเก่งปลสองเรื่องล่าสุดที่ขอร้องให้ผมเล่น
นี่พูดดีต่างนานาที่บอกผมบอกจะไม่เล่นอย่าเปลี่ยนประเด็นให้คน
ด้านคุณพจน์อานนท์โพสต์ข้อความอีกฮะโพสต์ข้อความในไอจีบอกแล้วไม่ฟัง นะ อย่าหาว่าโปรโมตตัวเองเลยนะ
คือคนก็ชอบไปหาว่านางไปโปรโมทตัวเองโดยออกมาโพสต์ด่าผู้มีพระคุณมันเสียหายกันไปหมด
ไอ้เนี่ยมันเดี๋ยวนะคือไอ้เนี่ยมันขึ้นผิดตลอดเวลาเลยเนี่ยไอ้เพจเนี้ย นะ
แล้วก็มันเสียหายกันไปหมดหมดสังคมไทยรับไม่ได้นะเตือนแล้วเตือนอีก
บอกทะเลาะกับพี่พศแล้วเป็นข่าวคิดได้ไงวะกรรม นางก็ว่าอย่างนั้นนะ อืม
ก็ดูเหมือนว่านักข่าวเนี่ยก็ติดต่อคำชี้แจงจากคุณพจน์อานนท์เนี่ย
เมื่อกี้ที่เราโทรไปเขาก็ไม่ยอมพูดซึ่งเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความผ่าน
อย่าโทรมาเลยพี่นักข่าวไม่รับไม่ตอบอะไรทั้งสิ้นไม่อยากเป็น
ข่าวดังอยู่แล้วไปถามน้องดีกว่าไปทำเอ่อทำไปเพื่ออะไรน้องเขาก็รู้ว่า
พี่ไม่ชอบเรื่องอะไรมากที่สุดบอกเลยไม่ชอบมาเกือบสองปีแล้วอืม
ก็คือไอ้นิกเนี่ยมันก็มีข่าวกับแตงโมนึกออกป่ะหรือว่าอย่างนั้นหรือเปล่า
ก็ไม่รู้บางคนก็ไปไปเอาแตงโมเข้ามาเกี่ยวข้องคนที่ว่าเรารังแก่เด็ก
สมองคิดหน่อยเด็กเรามีเป็นร้อยเคยมีเด็กคนไหนออกมาด่าเราแบบนี้บ้าง
อย่างน้อยเราก็เป็นคนทำให้เขาดังนะเราจะไปทำลายเขาทำไมคิดสิคิด
ล่าสุดพจน์อานนท์ก็ลงมาโพสต์ไอจีอีกนี่นี่นี่นี่นี่ ไม่โทรถามเลยไหมงง
นางไม่รับโทรไปที่ลองกดสินางไม่รับอะทำไงไม่ลองกดดูหน่อย
ไปไปลองกดไป นี่ฉันอ่านไอจีนางให้จบก่อนนี่นี่ล่าสุดนี่ไง
นี่ไง นี่พี่ๆนักข่าวนี่ลองถามเรื่องจริงเด็ก ก็ได้ว่าสาเหตุที่
พี่โกรธเพราะทำผิดกฎเรื่องอะไรเรื่องนี้มันเกิดมาสองปีแล้ว
จะให้แฉไหมว่าเรื่องอะไรไม่ได้รังแก่เด็กแต่ทนไม่ได้กับ
พฤติกรรมนะเก่งจริงก็พูดกับนักข่าวแล้วก็แฟนคลับสิกล้า
ไหมพูดความจริงนะจะโกหกเรื่องอะไรสืบเอานะพี่นักข่าว
ถ้าเก่งจริงนี่แล้วก็มีการใส่ร้ายผู้มีพระคุณเขาเสียใจ
เอาความจริงไหมอะเดี๋ยวเล่าให้ฟังไม่ต้องดูแล้ว

เออนู่นนี่นั่นอะ เออ กับใครอะ แล้วมีแฟน
นิกบอกเป็นเพื่อนบ้านกัน อืม อ๋อเป็นเพื่อนบ้านกัน เขาว่าเป็นเพื่อนบ้านกัน เขาที่ใคร

สัมภาษณ์กับฉันไงอ๋อเขาสัมภาษณ์ว่าเขาเป็นเพื่อนบ้านกัน
งั้นแสดงว่าพอมีแฟนพี่พศก็โกรธอย่างเงี้ยเหรอ อ่าไม่ได้คนในสังกัดเวลาไปมีแฟนไม่ได้ ทำไมเหรอ ต้องโทรไปแล้วล่ะ โทรโทรเถอะ แล้วจะโทษเหรอ นี่มัน

ว่า สวัสดีครับพี่พศอานนท์ครับ พี่พศครับมันเกิดอะไรขึ้นฮะที่พี่บอกว่าพี่จะแฉคือจะแฉเรื่องอะไรฮะ อ๋อครับ อ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรพี่ทำดีที่สุดแล้วครับ อ่าไม่ตอนนี้คือไอ้ที่ว่าเด็กเขาผิดกฎเนี่ยคือผิดกฎอะไรครับพี่พศครับ

เดี๋ยวเขาบอกว่ามดดำบอกว่าเด็กมันมีแฟนนี่จริงหรือเปล่าครับ
ต้องไปถาม ฉันจะแบงหนุ่มกูไปเกี่ยวอะไรกับเขาอีบ้ามดดำ

มีเด็กกี่คนกี่คนเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยอะฮะ

หมด ไอ้ถามจริง พี่พศพี่พศ เราดูสิ

ก็เสียใจเพราะเราก็ให้น้องเต็มที่อยู่แล้ว

มาพอมาโพสต์ด่าเราเนี่ยเราก็เอ๊ะทำอะไร
แล้วต้นเหตุมันมาจาก อะไรครับที่การที่เขาเป็นน้อง เอาเห รอคือ

ไม่ทราบครับเพราะต้นเหตุเพราะพี่จะทำหนังเรื่องสิบแปดฝนแล้วไม่มีเขามั้ง

พี่จะทำหนังเรื่องสิบแปดฝนเคยคุยว่าจะเอาเขาเล่น
แล้วพอมาตอนตอนนี้คือในทุนด่าว่าทำไมให้เขาเล่นทุกเรื่อง
ใช่ไหมเล่นแล้วหนังมันไม่ได้ตังค์ไงตอนหลังๆ

อะ ได้นิดได้หน่อยอย่างเงี้ยนายทุนก็ด่าพี่ว่าทำไมต้องมีคนนี้ทุกเรื่อง มันติดติดกันไป เกินไปไหม อ๋อ
พี่บอกโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนก็ได้
เพราะเราต้องทำงานไงแล้วก็เปลี่ยนเด็กใหม่มาประกาศว่าคนนี้คนนี้เล่นเป็นตาคนนี้เล่นเป็นเน้นดีไหม
สักพักหนึ่งก็มีก็มีไอ้นี่ขึ้นมาไงข้อความอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วพี่พศอะแล้วเขาบอกว่ามีอะสรุปแล้วต้องพี่พศต้องอธิบายว่าเรื่องเงินเรื่องเงินเขาบอกจ่ายไม่จ่ายเงินกันนี่คืออะไรอะ
เงินจ่ายครบทุกงวดเพราะเรามีเขามีอะไรเวลาเราจ่ายเงินเราต้องมีสลิปใช่ไหมเราก็ต้องมีใบเช็คเราก็มีอะไรเราจ่ายทุกงวด

เพราะมดดำไม่ได้ไม่สมมติเหมาไงเข้าใจว่ามดดำ เข้าใจ

บางทีเด็กมาเราก็ให้ค่ารถอะสามพันบางทีแบบไม่มีค่ารถอะ
ก็ต้องช่วยเพราะมันอยู่ในในการที่ตกลงโปรโมทกันอยู่แล้ว
ใช่ไหมแล้วทีนี้แบบว่า เราก็เอ๊ะเราโกงตรงไหน
เราก็งงเพราะเราก็จ่ายเพราะว่ามดดำก็รู้
นี่ฝ่ายบัญชีพี่ไม่เคยไม่เคยมีปัญหา แต่ตอนนี้เขากำลังหาเรื่องพี่แล้วล่ะว่า อืม
โกงค่าตัวโกงอะไรเพราะพี่ไม่เคยโกงค่าตัวใคร
คิดว่ามีบุคคลที่อยู่เบื้องหลังเด็กคนนี้ไหมครับ
ที่ทำให้ทำให้เขามาชนกับพี่เนี่ย
นี่ตกลงเธอสัมภาษณ์ฉันเลยเหรอ อ้าว มีคลิป
พี่คิดว่ามีเด็กมีคนอื่นที่อยู่เบื้องหลังไหม

ถามมดดำไม่เกี่ยวกับพี่ ไม่ก็
ก็ถามตัวพี่ไงในมุมของพี่ พี่คิดว่าเขามีไหมคุณหนุ่มคุณหนุ่ม
คุณหนุ่มพี่จะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งไหม ครับ
คนที่รู้ดีที่สุดก็คือมดดำ
ไอ้พจน์อย่าหาเรื่องซวยมาให้ฉันได้ไหม

ผมเห็นผมรู้นะว่าพี่มด
พี่พศเขาคิดว่าคุณไปตอนแรกไปยุเด็กคนนี้ด้วยซ้ำ

อีบ้าแต่ฉันไม่ได้รู้จักกับเด็กคนนี้ แล้ว

คุณตอแหลแล้วคิ้วคุณกระดิกผมจะบอกให้
เวลาคุณตอแหลเนี่ยคิ้วคุณกระดิกจิ๊กติ๊กติ๊กติ๊ก ผม รู้จักคุณมา หลายสิบปี คุณอย่าคิดผมไม่รู้ว่าคุณ ไม่อย่าเอากูไป ยุ่งกับใคร

ผมอยากรู้ไปเกี่ยว ไม่ใช่วันก่อนคืออีสองคนมาหาฉันที่ตึก ก็คืออีโมกับอีนิก เหรอ คุณแตงโมกับคุณนิก เขามันคือใคร คุณเรียกเขาคุณได้ไหม เอาคุณแตงโมกับคุณ ก็เขาเป็นเพื่อนบ้านกัน
เขาว่าอย่างนั้น ก็ทำไมอะเขาเป็นเพื่อนบ้านกัน เขามาหา
อันนี้เขามาแก้ข่าวเหรอไม่ใช่เขามาออกรายการว่าถามว่าเป็นแฟนกันหรือ
เปล่า คุณโทรหาแตงโมเลยอะโทรหาแตงโมแล้วถามดิ เอ้า ฉันมีเบอร์ตรง
เหนื่อย อะโทรพี่ม้าโทรไป อะโทรอะพี่พี่โทร ฉัน มันจะรับไหมอะ
ก็ไม่รู้โทรพี่โทรเลยฉันว่ะอยากรู้เออคือตอนนี้มันมีกระแสข่าวเรื่องของ

สิบกว่านาที อ่านข่าววูดดี้ค่ะ พรี เวดดิ้งค่ะ วูด ดี้อะไรกัน วูดดี้วูดดี้วูดดี้อะระหว่างที่หาเบอร์แตงโมมีไหม วูดดี้พรีเวดดิ้งแล้วเหรอ ไปพรีเวดดิ้งกัน

ถูกต้องตามกฎหมายกันไป ล่าสุดครับคุณวูดดี้ได้มีการเผยแพร่ภาพพรีเวดดิ้งจูบแฟนนะครับกลางไทม์สแควร์ที่ประเทศอเมริกา พร้อมข้อ
ความนะครับว่าถ่ายพรีเวดดิ้งและนี่คือเซตภาพพรีเวดดิ้งของวูดดี้และโอ๊ตที่มีค่ากับเราทั้งคู่มาก กว่าจะได้มาต้องอาศัยทั้งความกล้าและความเขินกลางไทม์สแควร์แต่ก็แลกมาซึ่งภาพที่ทรงพลัง และสื่อถึงความเท่าเทียมที่เราอยากจะให้เกิดขึ้นเร็วๆนี้ เพราะเรา

เขาเป็นอย่างนี้นะจำไว้เธอเธอไม่รู้ว่าเธอมีแฟนกี่คนก็สวยทั้งนั้นเขา อะไรติดคอ อะไรคะอะไรคะ สำลัก สำลัก เจ้านันทา
คนน่ะ แบบว่าเวรกรรมมันตามทัน ไม่ คนสวยเนี่ยไหว ไหวไหมเนี่ยไม่ล่าสุดเพิ่งจะมีคนกินขนมเทียนแล้วก็เสียชีวิตนะ
ฉันสำลักน้ำลายตัวเองตายนะ แองจี้เธอคุยกับใครอะ พี่แตงโม จริงป่ะแตงโมว่าไง ยังค่ะก็หัวเราะฮ่าฮ่าเฉยไม่ตอบ หนุ่มปั่นนะวันนี้หนุ่มเธอคึกๆนะเธอดูปั่นปั่น
ปั่นไม่ปั่นไม่ปั่นอยากรู้ ถู อ๋อวันนี้ลูกลูกกับเมียไม่อยู่ ไม่เขาบอกคนสวย ไปไปสิงคโปร์ จ้ะต่อ
อ่านต่อสิ เรื่องขวัญไง เรื่องอะไรวะกูเริ่ม

ใช่ก็บอกคนสวยเนี่ยเวลาเขามีมีแฟนเนี่ยเขาก็มีไว้ ไว้หลายคนไง
พอคนนี้ไปปั๊บคนต่อไปมาปุ๊บคนต่อไปปั๊บคนต่อมาปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
แต่นี่ไม่ใช่แค่นั้นหรอกนี่ก็พูดไปเล่นนะคะอย่าไปเอาเรื่องเอาราวอะไรกัน
นี่กลับไปซุ่มคบหากับหนุ่มไฮโซชื่อบาส
เขาหาแฟนกันง่ายนะเธอเนาะ เอาเขาสวยอะบาสคนนี้เขาเป็น
เป็นไฮโซเจ้าของสุขภัณฑ์คริสติน่าเขาชื่อธัญชนนชาติเมธา หน้าตา คนนี้เคย
คนนี้หล่อนะคนนี้หล่อนะเคยมีรูปกับเขาถ่ายคู่กันอยู่ป่ะ
ใช่หนูไปหาก่อน ใช่ไหม นางไปเจอกันที่ไหนนักหนานะเธอเนาะ

นางเอกสาวเขายืนยันว่าก็ว่าไม่ได้คบอะไรในลักษณะแบบที่บอกนะ
เพราะเขาคบแบบว่าพี่บาทเนี่ยนะแบบว่า
เป็นเหมือนกับคนรู้จักกันเป็นพี่น้องกันอย่างนี้เป็นต้น

นางให้สัมภาษณ์อย่างนี้นะฟังนะ

ไม่ต้องไปแบบว่ากระหน่ำนาง พี่บาทเนี่ยเป็นพี่ที่สนิทกัน นะคะ
แล้วก็เป็นพี่น้องกันจริงค่ะ เขาไม่ได้มาจีบนะคะครับ
แต่ถามว่ามีคุยกับหนุ่มบ้างไหม
ก็มีสิคะคนสวยมันก็ต้องมีใครเข้ามาคุยด้วย
จะเรียกว่ารอชัวร์แล้วก็ค่อยเปิดทีเดียวไหม
ก็ได้นะคะในลักษณะแบบนั้นนะคะ
ก็ทุกวันนี้นะคะพี่เขาก็ดีค่ะแต่ว่าเราก็ไม่รู้นะคะว่าวันไหนเนี่ยจะเป็นยังไง
เขาอายุเยอะกว่านะคะก็เป็นคนนอกวงการค่ะ
ก็เป็นคนไทยนี่แหละค่ะก็ศึกษากันไปเรื่อยก่อนดีกว่านะคะ
ก็คือหนูก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรอะเข้าใจไหมคะคุณพี่มดดำคะ
แต่ว่าเรื่อยค่ะถึงเวลานะถ้าพวกพี่เนี่ยทราบก็คงจะทราบกันเองนะคะ
แต่ก็ใช้เวลาตามธรรมชาตินะคะขวัญบอกว่าขวัญไม่ได้พาไปที่กองถ่ายเลยด้วยนะ
จริงต่างคนต่างทำงานค่ะแต่ก็ไม่ได้เก็บตัวนะคะ
ก็แค่อยู่ในพื้นที่มีระยะปลอดภัยค่ะเจอมาเยอะแล้วนะฮะ
ก็ต้องดูให้มั่นคงแม่เห็นตลอดเวลานะคะเข้าตามตรอกก็ออกตามประตูค่ะ
เอา ไปอีกข่าวหนึ่งคุณน้ำระพีพัฒน์คุณหนุ่ม เข้าใจนะ
ทำไมครับ คุณไม่ต้องดูเวลามันเหลือสองอาทิตย์สำหรับคุณค่ะ
คุณไม่ต้องดูค่ะอีกสองนาทีน้ำระพีพัฒน์ น้ำระพีพัฒน์กับชีวิตบ้าน
ซื้อควายเผือก ราคาหลักล้าน อังเปากับจกมณี นางซื้อควายมาเลี้ยงเหรอ?
ซื้อควาย ซื้อควายมาเลี้ยง แต่เขาบอกลูกลูกน้ำระพีพัฒน์เหมือนตอนน้ำตอนเด็กๆวัยรุ่นเลยอะ
ใช่ คือ อืม นางซื้อควายตัวละล้าน นี่นี่นี่ควายนาง ควายเผือกเหรอ

ไม่ใช่แล้วนางเลี้ยงอยู่จังหวัดอะไร กูทำอย่างนี้ดิทำอย่างนี้ผมดู
ฉันไม่ได้ว่างแล้วเอารูปฉันประกบกับควายเพื่อ
เอาต่อ
คือเจ้าตัวก็บอกว่าตัวเองนั้นทำฟาร์มในตอนนี้เนี่ยคือมีมากกว่าไก่ชนแล้วนะ
ก็เป็นควายเผือกสองตัวแม่ลูกที่น้ำเนี่ยเขาทุ่มทุนนะฮะ
ด้วยการซื้อมาเงินล้านนะครับ ล้านกว่าบาท ล้านหนึ่ง
ซึ่งต้นเหตุที่ทำให้เจ้าตัวตัดสินใจซื้อควายเนี่ยก็เพราะว่า
พี่ที่สนิทด้วยนั้นเลี้ยงควายพอตัวเองไปเห็นก็รู้สึกว่าควายนี่มันน่ารักดี
ส่วนเรื่องราคานั้นทางเมียแล้วก็คุณแม่เนี่ยก็ทราบนะครับว่าราคาหลายคนนั้น
อาจจะมองว่าพอกับรถหรูแต่รถมันออกลูกไม่ได้
แต่ควายเนี่ยมันออกลูกได้ ซึ่งทุกปีก็จะมีลูกๆของมันเนี่ยทุกปี เออเนี่ยนะฮะ
น้ำยังได้แนะนำควายเผือกนะครับให้แฟนๆนั้นได้รู้จักด้วยว่า
มาชื่อว่าอังเปล่านะนี่และอีกตัวหนึ่งชื่อว่าหยกมณี อะโอเค
หมดเวลาแล้วฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่
หลังครบทรงชาติวันนี้ไปกันก่อนสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ